วันนี้อธิบดีกรมราชธรรมเปิดพื้นที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพให้สื่อมวลชนเข้าไปสำรวจนะครับ
ตามที่มีผู้ที่พ้นโทษจากเรือนจำแล้วออกไปกล่าวอ้างจริงหรือไม่
ข้อเท็จจริงที่ว่าคืออะไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
เป็นประเด็นร้อนจนกรมราชธรรมต้องเปิดเรือนจำพิเศษกรุงเทพให้สื่อมวลชนเข้าไปพิสูจน์
หลังจากที่นายสุริยสัยกตศิลาอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตร
ที่เคยถูกคุมขังในสถานที่แห่งนี้
ขึ้นเวทีถ่ายทอดประสบการณ์ในเรือนจำ
ที่แบ่งเป็น สี่ถึงห้า กลุ่ม หรือที่ผู้ต้องขังเรียกว่าบ้าน
โพสต์ภาพของนายปัญญายิ้มอำภัยหรือเก่งลายพราง
ซึ่งถูกคุมขังที่ทันทะสถานบำบัดพิเศษกลาง

พร้อมระบุข้อความว่าสามารถสั่งอาหารทางไลน์
เข้าไปให้นักโทษที่อยู่ในเรือนจำกินได้
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม

แต่ในวันนี้ยืนยันราชธรรมยึดถือระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
เป็นคำยืนยันจากพันธ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนัน
อธิบดีกรมราชทัณฑ์เพราะคุกไม่ใช่แดนสวรรค์
ที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าจะต้องอยู่แล้ว
ส่งสวยให้ผู้คุมเท่านั้นเท่านี้อะไรต่างๆ
ผมก็พยายามแก้ไขโดยยึดมอตโต้คำขวัญว่าต้องสุจริต
นะฮะข้าราชการเราจะไม่รับ อามิสสินจ้างจากผู้ต้องขังโดยเด็ดขาด
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่สอที่สามคือเสมอภาค

นักโทษจะได้รับการอุดหนุนค่าอาหารคนละ ยี่สิบห้า บาทต่อวัน
ทำให้เรือนจำแต่ละแห่งต้องจัดสรรงบประมาณ
เท่าที่มีอยู่อย่างจำกัดออกเป็นสามมื้อ
ดังนั้นในระยะหลังจึงมีผู้ใจบุญเห็นความทุกข์ยาก
จึงจัดอาหารเลี้ยงให้กับนักโทษ
เช่นเดียวกับอาหารจัดเลี้ยงให้กับบ้านพักคนชรา

เรือนจำจึงไม่สกัดกั้นในเรื่องนี้
แต่จะไม่อนุญาตให้ญาตินักโทษจัดเลี้ยง
แต่ยอมรับว่ามีนักโทษบางส่วน
ใช้หน้าม้าติดต่อขอจัดเลี้ยงอาหารแทน
ผู้ที่นะครับอยากจะมีความสำคัญ

มีบุญมีคุณกับเพื่อนฝูงผู้ร่วมต้องขัง
ว่าข้าพเจ้านี้สามารถสั่งอาหาร
มาเลี้ยงเพื่อนฝูงได้ ก็จะใช้วิธีนี้
เอาหน้าม้ามีหนังสือขอเรือนจำ

พอเรือนจำอนุญาตกินกันข้างในเรียบร้อยแล้ว
ถึงเปิดเผยนะครับว่าพี่นั่นพี่นี่เฮียนู้น
เป็นคนสั่งมาเลี้ยงพวกเราทุกคนนะก็รับเครดิตไป
อันนี้ก็เป็นสังคมในเรือนจำนะครับ

มานั้นไม่ได้เป็นอาหารที่ฟุ่มเฟือย
เจ้าหน้าที่ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ
ในอีกมุมหนึ่งนายกริจกระแสทิพย์
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
สะท้อนความจำเป็นของการพึ่งพาอาศัยกัน

ที่ไม่มีเงินในบัญชีแม้แต่บาทเดียว
เมื่อต้องการอาหารนอกเหนือไปจากที่เรือนจำจัดให้

เพื่อแลกสิ่งของตอบแทน คนพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็จำเป็นต้องดิ้นรนนะครับ เพื่อ อยากจะกินนมบ้างอยากกินกาแฟบ้างเหมือนที่เพื่อนเขากินกันนะครับ พวกนี้ทำยังไงครับ
ไปอาศัยนะครับผู้ต้องขังที่พอจะมีฐานะ นะครับก็ไปอาศัยบีบนวดซักเสื้อผ้าให้บ้างอะไรให้บ้างแบบนี้ทางเรือนจำเองก็ต้องป้องกันไม่ให้มันเลยเถิดไปถึงขนาดเป็นผู้ที่มีอิทธิพลกับ
ขังอื่นนะครับแค่ใส่ ช่วยเหลือกันเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดขนาดถึงขนาดตั้งเป็นแก๊งอิทธิพล

เราก็จะไม่ให้เกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นมานะครับ

ซึ่งผู้ต้องขังแต่ละคนจะอยู่ในแดนแห่งนี้ได้ไม่เกินสิบห้าวัน
สำหรับนักโทษเจ็บป่วยและผู้สูงอายุ
ในห้องนี้มีอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
และนายสุพศซับล้อมอดีตประหลัดกระทรวงคมนาคม
ที่มีอาการเจ็บป่วยทำให้ต้องพบแพทย์บ่อยครั้ง
ซึ่งเรือนแรกรับจะอยู่ใกล้เรือนพยาบาลมากที่สุด
เพราะเป็นห้องโล่งมีพัดลมเพดาน
และห้องสุขาที่เปิดโล่งจำนวนสองห้อง

นักโทษจะได้รับแจกผ้าสามผืน
เพื่อให้ใช้ปูนอนหนุนศีรษะและใช้เป็นผ้าห่ม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน